สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
แล้วเมื่อไหร่ที่จะเข้าสู่ฤดูน้ำหลากจนเกิดอุทกภัย
ปกติช่วงนี้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะเกิดอุทกภัย
ช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนจนถึงช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ
แต่ว่าปีนี้เราเจอกับปรากฏการณ์เอลนิโย
คาดการณ์ได้ว่าภาวะที่จะเกิดภัยพิบัติในประเทศไทย
จะไม่หนักเท่าปีก่อนค่ะ
และช่วงนี้ฝนในพื้นที่ประเทศไทยลดลง
เพราะว่าร่องฝนขยับขึ้นไปพาดผ่านทางตอนบนของประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
แต่ว่าที่ไทยยังมีฝนเพราะว่าเรายังคงมีลมฝนประจำฤดูค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ริมทะเลอ่าวไทยและอันดามันตอนบน
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
วันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณหนึ่งองศาเซลเซียส
ทำให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนค่อนข้างเยอะนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ระวังน้ำท่วมขังรอการระบายด้วยค่ะ
ฤดูฝนแบบนี้เช็คสภาพล้อและสภาพเบรกเป็นประจำ
เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยนะคะ